ติดตามบรรยากาศพิธีรดน้ำศพของคุณดอนจมูกบาน
ที่วัดบางพลีใหญ่ในจังหวัดสมุทรปาการ
ซึ่งก็มีเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิง
ไปร่วมงานกันมากมายเลยทีเดียวค่ะ
ครอบครัวเพียรเกรดวิทย์นำโดยนายธนภพหรือโจ
บุตรชายของนักแสดงตลกอาวุโสผู้ล่วงลับดอนจมูกบาน

ได้ดำเนินการเคลื่อนย้ายร่างของผู้เป็นพ่อ
ออกจากโรงพยาบาลบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
เพื่อนำไปไว้ที่สาลาเก้าวัดบางพลีใหญ่ใน
สำหรับประกอบพิธีรดน้ำศพเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
โดยมีเหล่าศิลปินตลกและคนบันเทิง
ทยอยเดินทางไปร่วมพิธีและแสดงความอาลัยกันอย่างต่อเนื่อง
อาทิถั่วแระเชิญยิ้มตุ้มตามเชิญยิ้ม
ดูดอกกระโดน รองเขามูลคดี สดใสรุ่งโพทอง
ตลอดจนแฟนที่ติดตามผลงานของดอนจมูกบาน
โดยทางด้านลูกชายของดอนจมูกบานเผยว่า
แม้จะทำใจมาสักระยะแล้วแต่ก็ไม่คิดว่าพ่อจะจากไปรวดเร็วแบบนี้
ซึ่งก่อนที่พ่อจะหมดลมทั้งเขาและแม่รวมถึงพี่สาวก็ได้บอกพ่อ
ให้หลับอย่างสบายไม่ต้องเป็นห่วงอะไร
ส่วนน้ำพริกปลาร้าที่ดอนจมูกบานได้ทำขายที่วัดแห่งนี้
ลูกชายก็ยืนยันว่าจะยังคงทำต่อไป
และหากผู้จัดละครท่านไหนสนใจติดต่อให้เขารับงานแสดงก็ยินดี
สำหรับพิธีสวดอภิษฐรรมจะมีไปจนถึงวันที่เจ็ดกรกฎาคม
และจะประกอบพิธีชาปนกิจในวันเสาร์ที่เก้ากรกฎาคมนี้ค่ะ